ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดนครนายกมีผู้ชายคนนึงเขาก็ต้อนวัวไปกินย่าริมคลอง
ปรากฏว่าอยู่ดีวัวสะดุ้ง
คนนี้ก็เดินไปดูเขาก็สะดุ้งเหมือนกัน
เขาไปเจอศพผู้หญิงอยู่ในพงหญ้าค่ะ
ตำรวจสพปากพลีพร้อมทีมแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
ตรงนี้เลยคุณผู้ชมมีศพผู้หญิงคนนึงนะคะอยู่ในพงหญ้า
ริมถนนเรียบคลองศรีจุลาดงละครพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ศพผู้หญิงคนนี้อายุประมาณห้าสิบหกสิบได้นะคะ
ใส่เสื้อสีแดงแต่เป็นการใส่เสื้อแบบกลับตะเข็บอะค่ะ
ใส่เสื้อตัวเดียวท่อนล่างเปลือยนอนหงายอยู่ในพงหญ้า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นที่หน้าเนี่ยมีรอยช้ำค่ะ
มีแผลถลอกที่สะโพกที่เข่าขวาที่ไหล่ซ้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
นายสมชายดอดกรอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคนเลี้ยงวัวนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่พบศพเขาบอกว่าก่อนพบศพเนี่ย
ก็ต้อนวัวไปกินย่าตรงเนี้ยค่ะพอวัวเดินมาถึงพงหญ้า
จุดนี้จุดที่พบศพอะนะ วัวสะดุ้งตกใจจริงจริงนะครับ
เขาก็เลยเดินไปดูตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา
ก็เลยเดินวนดูวนดูรอบจนมันไม่ใช่ตุ๊กตาแล้วนี่มันศพนี่
ก็เลยรีบไปบอกชาวบ้านไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ

ก็บอกว่าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนนะคะ

เป็นเขตรอยต่อระหว่างบ้านสรรเจ้าหมู่เจ็ดกับบ้านท่าประดิษฐ์หมู่แปด
คือสองหมู่บ้านเขาก็จะใช้เส้นทางตรงนี้รับส่งนักเรียนไปซื้อของตลาด
แต่ว่าตอนกลางคืนเปลี่ยวมากไม่ค่อยมีใครผ่านไปผ่านมา
แล้วศพของผู้หญิงที่เจอไม่ใช่ลูกบ้านของตัวเอง
เพราะว่าในพื้นที่ยังไม่มีการแจ้งคนหายเอาไว้ค่ะ

แปดค่ะ แล้วก็หมู่เจ็ดจะใช้ตรงนี้สัญจรไปรับส่งนักเรียนแล้วไปตลาดประมาณนี้

กลางคืนก็เปี่ยวนะคะเพราะว่ามันไม่มีไฟเลย
เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นไหมครับ
ไม่เคยอะค่ะ ใช่
ณะที่เราดูเนี่ยพอคุ้นไหม ไม่
ไม่คุ้นนะคะเพราะว่าไม่น่าจะใช่ลูกบ้านหมู่เจ็ดอะ

พูดเนี่ยเคยมีการแย่งคนหา ไม่ไม่มีค่ะ
ตำรวจสพปากพลีขอความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ
ตรวจสอบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ศูนย์หายหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนางสาวสะสิวิมลเชื้อต่ออายุยี่สิบสองปี
และญาติญาติเดินทางจากตำบลบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ไปพบพนักงานสอบสวนสพปากพลี

คาดว่าเป็นแม่ของเขาที่หายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
ทีนี้พอเปิดผ้าห่อศพออกปุ๊บโอ้โหใช่เลย
ลูกสาวยืนยันเลยว่านี่คือแม่ค่ะ
นางนวลพยอมต่อเชื้ออายุห้าสิบเอ็ดปี
ลูกสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นแม่ใส่เสื้อเชิดสีชมพู
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับพ่อในกระต๊อบหลังบ้าน

แม่ก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าบอกแค่ว่าเดี๋ยวกลับบ้านที่ศรีสเกต
แต่ลูกสาวบอกว่ามันก็เกิดเหตุแบบนี้ประจำค่ะเวลาพ่อแม่ทะเลาะกัน
รุ่งเช้าก็เลยออกตามหาแม่
ตามไปหาที่บ้านญาติก็ไม่เจอ
แล้วก็มาเห็นข่าวนี้ว่าไปพบศพผู้หญิงคนนึงอยู่ที่พงหญ้าริมคลอง
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นแม่ของเธอที่ออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืน
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกับใคร โดยปกติแกแก แล้วปกติแกจะออกจากบ้านอย่างนี้บ่อยไหม ห้าสิบเอ็ดปีแล้วแม่ เวลาเมา ก็
ประมาณกี่ครั้งแล้ว หลายครั้ง คือมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ซึ่งบ้าน คือแกจะเมาแล้วก็ออกจากบ้านเรื่องปกติ แล้ววันนี้เราได้ออกตามหาบ้างไหม ออกหนูออกตามหาเมื่อเช้านี้ไป
พ่อแล้วถามพ่อว่าอะไรอะก็ถามว่าไม่ได้นอนด้วยกันเหรอ
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญลูกสาวและญาติของผู้เสียชีวิต

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังต้องรอผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลมสวองครักษ์อีกครั้ง
แต่ว่ารักษณะเครื่องแต่งกายที่สวมใส่มันต่างจากที่ลูกให้ข้อมูล
ลูกบอกว่าแม่ใส่เสื้อเชิดสีชมพูออกจากบ้านเมื่อคืนแล้วหายตัวไป
แต่ศพที่พบใส่เสื้อยืดสีแดงกลับตะเข็บ
ก็เลยไม่รู้ว่าไปเจอเหตุร้ายอะไรก่อนหรือเปล่า